ชาวบ้านรวมตัวกันกว่า หกสิบ คนเลยคุณ
ล้อมกลุ่มของชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มชายคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจมาไล่จับเด็กแว้น
แต่ชาวบ้านก็ไม่พอใจอยากขอดูบัตรหน่อยสิ
เป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้คือ
ค่อนข้างจะทำรุนแรงเอาปืนจ่อหัวจับเด็กทุ่มพื้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวเกือบสี่ทุ่มเมื่อคืน
ที่ผ่านมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบางแม่นาง

ชาวบ้านออกมารวมตัวกันเลยกว่าหกสิบคนเลย
เพื่อจะขัดขวางกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสังกัดของสพบางแม่นางนะครับ
โดยกลุ่มคนกลุ่มนี้ใช้รถยนต์นิสันสีเทาเป็นภาษณะ

แล้วก็ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ
ก็คือขับเข้ามาไล่ชนรถจักรยานยนต์ของชายวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปีคนหนึ่ง
จากนั้นก็จอดรถและกลุ่มชายชะกันก็ลงมาใช้ปืนจ่อหัว
แล้วก็กดเด็กวัยรุ่น สิบห้า ปีไว้กับพื้นเพื่อจะคุมตัวไปขึ้นรถนะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าทำรุนแรงกันไปหรือเปล่า
แล้วพวกคุณเป็นใครเข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กลุ่มชายชะกันก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับ
และที่ต้องจับวัยรุ่นอายุสิบห้าเนี่ย
เพราะวัยรุ่นออกมาขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าเด็กแว้นในเวลาที่ทางการ
เขาขอความร่วมมือให้อยู่บ้านในช่วงโควิด

และที่สำคัญคือขอดูบัตรหน่อยสิมีบัตรตำรวจจริงหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้มันเริ่มวุ่นวายมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านฮือเข้าล้อมชายชะกันกลุ่มนี้
ทางชายชะกันกลุ่มนี้ต้องโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
ประหลัดอำเภอบางใหญ่ให้มาเจรจากับชาวบ้านนะครับ
โอ้โหนี่เป็นความชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ต่อจากนั้นประหลัดอำเภอบางใหญ่ก็เดินทางมาถึงจุดนี้นะครับ
แล้วก็ยืนยันให้กับกลุ่มชายชะกันว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
เขาเป็นตำรวจจริงแล้วก็มีการเจรจา
เกลี่ยให้ตัวแทนชาวบ้านเดินทางไปพูดคุยกันที่โรงพัก

โดยทางตำรวจสพบางแม่นางได้เรียกตัวแทนชาวบ้าน
แล้วก็พ่อแม่ของวัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีเข้ามาพูดคุย

ก็เลยออกมาลงบันทึกประจำวันยอมความกัน
แล้วก็ปล่อยตัวของวัยรุ่นอายุสิบห้าปีไป

ส่วนที่ถูกจับกลุ่มทำให้กลุ่มชาวบ้านเขาไม่พอใจ
แต่ว่าพอคุยกันเรียบร้อยอะไรแบบนี้
ก็แยกย้ายกันเดินทางกลับนะครับ
และในเวลาต่อมาทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะ
ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเหตุการณ์นี้

บอกว่าเป็นเรื่องกลับตลปัดแหละ หลังใหม่จากสอนอ
ก็คือข้อความเชิงลึกจากสอนอเขาบอกแบบนี้นะครับ

แล้วเจอชุดสืบนอกเครื่องแบบไล่จับ
ไล่ไปถึงทางเข้าบ้าน
ตัวคนที่แข่งรถวิ่งไปเอามีดออกมาจะฟันตำรวจ
ตำรวจก็เลยจับตัวล็อกแล้วให้นั่งลง
แต่ไม่ได้ให้หมอบนอนไม่ได้กดลงที่พื้น

อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเพจดัง
อยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ